คุณผู้ชมครับมันมีข่าวข่าวหนึ่งออกมาแล้ว
และมีความชัดเจนแล้วนะครับเกี่ยวกับพักเศรษฐกิจใหม่
และการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่
ของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ

เรื่องการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่

ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก
แต่ไม่ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกภาพของพัก
และไม่ได้ลาออกจากการเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

คุณมิ่งขวัญเขาโพสต์ไว้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
อ่านให้ฟังนิดหนึ่งดีไหม โพสต์แบบนี้ครับ ค่ะ
เนื่องจากการบริหารจัดการในพักเศรษฐกิจใหม่
ที่ข้าพเจ้าได้เคยแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้
ว่าการบริหารจัดการในพักได้แบ่งแผนภารกิจทำงาน

กล่าวคือข้าพเจ้ามีหน้าที่รับผิดชอบในการร่างนโยบายระบบเศรษฐกิจใหม่
การออกไปพูดกับสาธารณชนและสื่อต่าง
ส่วนการบริหารกิจการภายในพัก
การรับสมัครสมาชิกพักคัดเลือกผู้สมัครการประดมทุน
และการบริหารจัดการทางการเงินทั้งหมด
เป็นหน้าที่รับผิดชอบของนายสุภดิษฐ์อากาศเริก
แล้วก็ทีมบริหารอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ดูแล
บัตรนี้ได้ผ่านพ้นการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเป็นช่วงเวลาอันเหมาะสม
จึงขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่
ใช่ค่ะคือย้ำนะว่าลาออกจากหัวหน้าพัก
แต่ยังเป็นสมาชิกของพักยังเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
แล้วก็คนที่จะมารักษาการแทนหัวหน้าพัก
ก็คือนายสุภดิษฐ์รองหัวหน้าพักคนที่หนึ่งนั่นเอง
ทีนี้พักเศรษฐกิจใหม่เนี่ยคุณผู้ชม
เขามีสอสอทั้งหมดเจ็ดที่นั่ง
ซึ่งทางด้านของ นายมิ่งขวัญก็ระบุไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าทั้งตัวนายมิ่งขวัญแล้วก็สอสอทั้งหกคน
จะยังรักษาคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชน
ใช่นะครับแต่ทีนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมา
ในเฟสของคุณมิ่งขวัญเองบอกว่าคุณมิ่งขวัญจะแปรเปลี่ยนหรือเปล่า
จากที่เคยอยู่ในกลุ่มของพักที่เรียกว่าเป็นพักประชาธิปไตย
แล้วตัวเองชิงลาออกแบบนี้แล้วจะไปอยู่ในส่วนของอีกฝากฝั่งหนึ่งหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าคนในโลกโซเชียลคนที่เข้ามาตอบคอมเมนต์ในเฟซ
เขาก็มีการถกกันเถียงกันอยู่บอกว่าให้อ่านดูดี
คุณมิ่งขวัญบอกแค่ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพัก
สมาชิกภาพพักยังอยู่นะครับสำหรับพักเศรษฐกิจใหม่
แล้วก็เรื่องของการเป็นสอสอบัญชีบรายชื่อยังอยู่
ส่วนการตัดสินใจอื่นเดี๋ยวรอสักนิดนึง
คุณมิ่งขวัญน่าจะมีแนวทางออกมาให้เห็นภายในวันสองวันนี้
เพราะว่าอันนี้เนี่ยคือเพิ่งโพสต์แบบล่าสุดเลยเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองเนี่ยนะคะ